มาดูกันต่อนะคะกับความเก่งของอโยทัศวรรณค่ะ
ต้องบอกว่าปีนี้แกเจ็ดสิบสองแล้วนะคะ

แล้วก็ยังมีเรื่องที่ถ่ายเสร็จไปแล้วนะคะ
แล้วก็เตรียมรอออกอากาศอีกเพียบเลยค่ะ
รวมไปถึงเรื่องใหม่นะคะเดินหน้าเปิดกล้องบวงสวงแล้วค่ะ
งานรุมเยอะขนาดนี้นะคะอาโยแกก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
แฮปปี้มากงานเข้ามาตลอดเลย
ตอนนี้ก็ยังรับได้เรื่อยค่ะไม่จำกัดเลยนะคะ
แม้จะเหนื่อยบ้างแต่ก็ยังสนุกกับบทบาทใหม่
ที่เข้ามาท้าทายความสามารถของตัวเองค่ะ
ส่วนเรื่องการดูแลสุขภาพของอาโยในวัย เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ
บอกเลยนะคะเน้นดูแลจากข้างในจากภายในสู่ภายนอก
ถ้าสุขภาพใจแข็งแรงแล้วมันก็จะส่งผลต่อเนื่องไปถึงสุขภาพกาย
มีแรงทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดมากมาย
และเชื่อไหมคุณผู้ชมอาโยแกไม่มีโรคประจำตัว

ไปฟังเคล็ดลับความแข็งแรงจากอาโยกันหน่อยค่ะ
ถ้าไม่มีงานทำเนี่ยมันเหมือนเราไร้คุณค่าเนอะ
อายุมันเป็นเพียงตัวเลขอะ
ถ้าเราแบบว่าฉันแก่แล้วฉันไม่ไหวอะ
นั่นมันคือท้อแต่โยมไม่เคยท้อ
รับเท่าที่ไหวแล้วก็บทบาทก็
เรามีลิมิตตรงไหนบอกตรงนี้โยแบบว่าไม่ได้แล้วนะ
ข่าวเคิลแล้วนะอะไรก็จะบอกเขาล่วงหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลักธรรมของอโยก็คือ
เราสามารถปฏิบัติธรรมได้แม้แต่อยู่ที่บ้าน
ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดหรืออะไรหรอก
เราเดินทางก็เหนื่อยแล้วอะเดี๋ยวนี้อยู่อยู่บ้าน
อยู่บ้านอยู่ห้องพระสงบสงบ
สวดมนต์บ้าง ไม่ต้องสวดนาน
จนแบบโอ้ยเมื่อยขบสวดมนต์บ้าง
นั่งสมาธิบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้แค่นี้เราก็สงบสุขแล้ว ทางสายกลางน่ะอย่างที่อาโย
นะคะบางทีเราก็อย่าไปเครียดมากปัญหาต่างเปิดดูบันเทิงไทยรัฐนี่แหละโลด